ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีปีใหม่
ปีนี้นะฮะเราจะเริ่มต้นไปด้วยกันนะฮะ
และผู้ที่จะพาเราไปคว้าเงินแสนได้ง่ายขึ้นก็คือผู้ช่วยคนเก่งของเราทั้งสามคนในวันนี้ครับ
พี่ป๋องหมอเพื่อนและคุณบอลเชิญยิ้

สวัสดี ปีใหม่ คุณผู้ชม ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ป๋องพี่ไผ่ สวัสดี ครับคุณหมอเพื่อน สวัสดีครับเด็ก สวัสดี ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไปพักผ่อนที่ไหนฮะพี่ป๋อง

สวดมนต์ข้ามปี ครับ

คำว่าสวดมนต์เนี่ยไม่น่าหลุดจากปากเราเนาะ
ถ้าพูดคำว่าได้ฟังพระสวดนี้โอเค
ผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ของเราทั้งสามคนนะฮะไม่รู้ว่าจะสมปรารถนาได้เงินแสนหรือเปล่า

น้องต้าน้องถุงแป้งและน้องเอี่ยมครั
บ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับคุณแป้ง มา

โอ้ย นี่เริ่ม

พร้อม โอ้โห

ขอเชิญพี่ป๋องนะฮะ รายการของเรานะครับ ก็มีนะฮะ ลูกปลานิลให้พี่นะ ครับผม ครับผม
เอาไปเลี้ยงได้ไง จะบ้าได้ไงเนี่ย เอาไปกิน เอาเนื้อปลาโลน่า
เอาดีๆสิเออ เออ เออ มีนี่เรา มีประกาศกิตติคุณมอบให้มี เลยนี่สาวๆ
จะมามอบให้อาศัยพี่ป๋องหน่อย ขออนุญาตพี่ ป๋องหน่อยนะ คะ ว้าวขอบพระคุณครับเชิญเชิญเชิญ ฮะ
มาเร็วน้องมาช่วยเร็วน้องถุงแป้งมาช่วยเร็วนี่
น้องถุง แป้งหันไป สิถุงแป้ง มา ถุงแป้งมาด้วย ดู นี่ ไหน มาเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวติดให้ โอ้ย ถุงแป้งถุงแป้ง ดูดิมันช่วยกันแต่งตัวศพอะ
เฮ้ยไปตามพี่จิ้งนวรัตน์ไปดิ มาแต่งหน้าศพมาแต่งหน้า
ดูเขาใส่แล้วก่อนแล้วดูของ พี่ป๋องใส่สินี่พูดจริงนะถ้ามีดอกไม้มาหน่อยนะ
โอ้โห เหมือนพวงหลีดเลย เฮ้ยเป็นไง
ตบมือพี่ป๋องหน่อยแล้ว สุดยอด
ยอดมากป๋องขอบคุณมากเจ๋งมากวันนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะทั้งสามท่านมาร่วมสนุก ครับผม
จะไม่มีการสะสมดวงดาวถือว่าเป็นการมอบของขวัญวันปีใหม่ให้น้
น้องๆอ่านะจ๊ะอะโอเคพร้อมแล้วนะครับ
เรามาเริ่มกันที่น้องต้าเลยดีกว่า น้องต้านี่ก็มีผลงานเพลงของเขาเหมือนกันนะฮะ

วงล้อของต้ามาเลยครับผม

มีพี่เตียงนะครับคุณเอิ้นนะครับพี่เล็กแล้วก็มีคุณพันธ์

เป็นเจ้าหน้าที่หมู่บ้านอนุรักษ์ไปไทย

แนะนำน่าจะเกี่ยวควายหมู่บ้านควายไทยอยู่ที่จังหวัด
สุพรรณบุรี นี่ไงอ่า
บ้านควายอะ เอาไหมเอาพี่บอลมาช่วยไหม
เออ ทำไม

บอลช่วยน้อง หน่อย โอ้โห มันมีความรู้ที่ไหนไอ้เนี่ย ผมฝาก

แหมว่าแล้วต้องแวะบ้านนี้ตลอด
สวัสดีครับ

ควายนะครับ จุดเด่นก็มีอยู่ ห้า อย่างนะครับ
คำถามผมจะถามว่าเท้าเขาจะเรียกว่าอะไร

ผมผมกำลังคิดอยู่ว่าน่าจะเป็นเท้าขุนนางหรือ

ตอนนี้อยู่ระหว่างคุณนางกับเศรษฐีที่คิดว่าน่าจะอยู่ในสองข้อนี้
ตอบว่า ขุน ขุนนางครับ
จุดเด่นก็มีห้าอย่างนะครับหน้าแด่นหางดอก
นะครับ แล้วก็ที่เท้านี่คือเท้าขุนนางครับ
ถูกต้องรับไปแล้วสามคะแนน

นะฮะ อะไรนักหนาเนี่ย ลน

ผม อ่าวันนี้เราไม่มีประกาศให้คุณดวงดาวนะถือว่าเป็นงานมอบของขวัญให้น้องๆนะครับ
มากันต่อนะฮะเขาได้ไปแล้วนะ

น้องถุงแป้งนะครับวงล้อมหาชนมาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย

เอาล่ะน้องถุงแป้ง
มีนะฮะคุณกั้งนะ

เนี่ย ขอแบบว่ารุ่นราคาเดียวกันแล้วกันนะคะ

ให้ดี แต่นี่เขาดาวเยอะนะ
จะเป็นแบบพี่ป๋องไหมหรือพี่บอลอีก

โอ้โอ้โอ้โอ้อะไร จ้าโอ้ เล่น รัก กูหลง กูรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกู
กู โอ้ย

เขามาดูว่าทำอะไร คนกำลังเล่นของอยู่ไอ้บ้านี่

คนกำลังเล่นของอยู่เออ มามา

กี่เหรียญดีครับเรามีสิบเหรียญ

ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะคะ
อยากถามว่าสคสย่อมาจากอะไรคะ สค

สคสย่อมาจากอะไร

ดูสิย่อมาจากอะไรส่งความสุขหรือเปล่า
ไม่ใช่ หรือย่อมาจากสารความสุข
ไม่ถูก หรือย่อมาจากสูตรความสุข

สวัสดีคนสวย มีคนส
วยสวยเนาะเออ

สคสก็คือย่อมาจากส่งความสุข

สะสมความสุขค่ะ รับ

ขอบคุณพี่ป๋องด้วยขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณ

โอ้ยเจ็บโอ้ย ยังไม่ใช้
ยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อน เออนะฮะเอาล่ะ มา มาที่น้อง

โอ้น้องเอี้ยมนี่ก็สวยนะสูงยาวเขาดี

พร้อมแล้วหมุนเลย
มีนะครับน้องอุ้มนะฮะคุณนนท์นะฮะ
คุณแจนแล้วก็คุณซุป

แต่ โดน เอา คุณซุปแล้วกันค่ะ

ชื่อซุปครับ ชอบตีแบดครับผม
อนมาช่วยน้องหน่อย ได้เหรียญทองด้วยเหรอ อุ้ยได้เหรียญทอง แต่เป็นตัวสำรองไม่ได้แข่ง

หมอเพื่อนเป็นนักกีฬาทีม

อ่าดูซิว่าจะลงกี่เหรียญดี

อืมอ่าไม่มั่นใจเลยลงสองนะครับ
จะถามเกี่ยวกับแบตหรือไม่เชิญครับ
ทราบไหมครับว่า ลูกขนไก่หนึ่งลูกเนี่ยเขามีมาตรฐาน
กำหนดไว้ว่าต้องมีก้านขนไก่กี่ก้าน

อันนี้หนูก็ไม่รู้เลยเหมือนกัน

แปดไม่น่าจะใช่ แปดน้อยไป สิบ ค่ะ ยี่สิบ

หนูตอบสิบหกก้าน

เฉลยนะครับ ตามมาตรฐานแล้วเนี่ยลูกขนไก่หนึ่งลูกต้องมีก้านขนไก่ สิบหก ก้าน